พาไปที่ศาลเจ้าพ่อทองคำอยู่ที่สอนอบางเขน
คือมีคนเขาเคยเอาเหมือนกับรูปหล่อพญานาคมาถวายไว้ ใช่ฮะ
แต่เอ๊ะ ถวายเอาไว้เมื่อสิบปีที่แล้วอะ
แล้วชาวบ้านมากราบไหว้บูชาสารนี้แล้วก็กราบไหว้บูชาพญานาค
ใช่ค่ะจู่มันหายไป
แล้วหายไปไปอยู่ที่ไหนก็ต้องตามหา
เห็นที่วงไว้ไหมมันเคยมีอยู่นะคะ
แต่ตอนนี้หายไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ฐานแบบนี้
คือเวลาจะตั้งบูชาพญานาคก็จะมีฐานแล้วก็มีอ่างแบบนี้
หล่อน้ำไว้ให้ท่านได้อยู่กับน้ำ

ใช่ค่ะแล้วเราไปคุยเรื่องนี้กับทางด้านคนที่เคยเอามาถวายเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณพุทธิสันอายุห้าสิบหกปี
เป็นคนที่เอาพญานาคมาถวายสารเจ้าพ่อทองคำ
สารนี้อยู่ในสอนอบังเขนค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่แล้วพี่ผมเนี่ยนะมาไหว้สาร
ก็เอ๊ะรูปหล่อพญานาคสองตัวที่เคยถวายสิบกว่าปีก่อนมันหายไปไหน
แต่ว่าดูเนี่ยยังมีพญานาคองค์อื่นที่อยู่แถวนั้นนะ

ก็เลยถามถามคนแถวนั้นรู้ไหมว่ามันหายไปไหนก็ไม่มีใครรู้

พอตำรวจรู้เนี่ยตำรวจก็ออกตามเลย
ปรากฏว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายต้องสงสัยปกติเขาจะนอนในศาลนั่นแหละ
แล้วทีนี้ตอนกลางคืนเขาหายตัวไป
ถามว่าหายตัวไปมันพร้อมๆกับที่รูปหล่อพญานาคทั้งสององค์เนี่ยหายไปด้วย
แล้วตำรวจเขาตามไปจนเจอผู้ชายเสื้อฟ้าขวามือเนี่ยคุณผู้ชม

แล้วเจออะไรรู้ไหมเจอเป็นซากรูปหล่อพญานาค

เหลือแต่เสียนเนี่ย เหลือแต่เสียนพญานาคหงอนก็หักไปหมดเลยนะ ใช่
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยถามไงถามผู้ชายต้องสงสัยคนนี้
บอกว่ารู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเสียญพญานาคถึงหักอยู่ตรงนี้
เขาบอกว่าอ๋อคือเห็นเห็นว่ารูปหล่อพญานาคทั้งสองตัว
มันหล่นแล้วก็หักอยู่แล้ว

พอเห็นว่ามันหักอยู่แล้วเนี่ยนะตัวเขาเนี่ยก็เลยเก็บมาทิ้งในคลองบางบัว
โอ้โหคุณผู้ชมพอได้ฟังแบบนี้ตำรวจเองก็ไม่เชื่อ
คนที่เคยเอาพญานาคมาถวายก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ
แล้วสารนี้สารเจ้าพ่อทองคำหรือว่าสารเจ้าพ่อไซ
อายุเก่าแก่อายุเก้าสิบจะร้อยปีแล้วอะค่ะ
คนแถวนั้นเป็นที่สักการะเลยเคารพบูชากัน

เวลาที่แบบจะทำเรื่องอะไรจะตามจับผู้ร้าย

แล้วก็ชาวคลองลาดพร้าวเขาก็กราบไหว้ตรงนี้นะ
ใช่มาขอโชคขอลาบไงถือว่าเป็นแบบเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
แต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ส่งผลกระทบกับความรู้สึกเหมือนกันนะคะ